ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้นะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนี้ก็มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย
ปัญหาก็คือว่าเมื่อวานนี้มันมีเกิดขึ้นที่พัทธลุงด้วย ค่ะ
มันเลยพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้มาแล้ว
ใช่ไหมก็ต้องไปหาคำตอบกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ
แต่ดูที่เกิดขึ้นในช่วงสายวันนี้ก่อนเก้านาฬิกาวันนี้นะครับ
ที่นราธิวาสครับบริเวณริมถนนในพื้นที่บ้านสาลาหมู่สี่
ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
แรงระเบิดทำให้ทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบแปดบาดเจ็บไปหนึ่งนาย
คือสิบโทมาฮัมมัดยูโซะอายุสามสิบเจ็ดปีถูกสะเก็ดระเบิดที่ต้นขาขวาแล้วก็หัวเข่าขวา
ก็ได้รับการส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ ที่เกิดเหตุมีหลุมกว้างสิบสองนิ้วลึกหกนิ้ว
มีเศษซากชิ้นส่วนระเบิดตกกระจัดกระจายเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักห้ากิโลกรัม
จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร ก่อนเกิดเหตุทหารพรานหกนายเดินเท้าลาดตระเวนนะครับ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดแล้วก็หลบหนีไป
สาเหตุคาดว่าก็เป็นฝีมือของกลุ่มผู้ไม่หวังดีในการจะลอบสังหารเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างสถานการณ์นะฮะ
นราธิวาสยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่อำเภอยี่งอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบป้ายผ้า
ซึ่งเขียนข้อความเป็นภาษารูมีนะฮะ ก็แปลใจความได้ประมาณว่าหนึ่งร้อยสิบปี
การจำนองชาติภัณฑ์ปัตตานีอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับก็ผูกติดไว้กับราวสะพานข้ามคลอง
ที่พื้นที่บ้านเด็งหมู่เจ็ดตำบลละหาร ยังมีการใช้สีสเปรย์พ่นข้อความไว้กลางถนนด้วย
แล้วก็ไปตรวจพบป้ายผ้าและข้อความแบบนี้อีกหลายจุด
ในพื้นที่สามอำเภอของจังหวัดนราธิวาสนะฮะ
ทีนี้มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้
นะคะในพื้นที่จังหวัดสตูนและจังหวัดพัทลุงรวมสองจังหวัดเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบจุด
แต่ว่าทั้งสองที่นะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็พบผู้ต้องสงสัยสองคน
ที่เข้าไปก่อเหตุในร้านขายของชำ
ในพื้นที่ตำบลคลองขุดนะคะตอนนี้จะเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ซึ่งเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นทำให้พันตำรวจเอกพัชรพล ณ นคร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรตากใบจังหวัดนราธิวาส
มาช่วยราชการในตำแหน่งผู้กำกับสพเมืองสตูนนะคะ
จากเดิมคำสั่งแต่งตั้งเป็นผู้กำกับสพเมืองสตูล
ถูกเปลี่ยนแปลงให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับฝ่ายอำนวยการ
ตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานีแทนนะคะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกพัชรพลก็บอกแค่ว่าเป็นคำสั่งย้ายตามวาระ
ก็พร้อมจะไปปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งดังกล่าว
แต่การข่าวออกมาเหมือนกับว่าโดนเด้งโดนย้าย
เพราะมีเหตุระเบิดในพื้นที่ที่จังหวัดสตูน
ครับ ก็ที่พัทธลุงเมื่อวานนี้ก็มีการวางระเบิดป่วนเมือง สิบเอ็ด จุดนะฮะ
ก็ทำให้วันนี้ทางโรงเรียนในพื้นที่ต้องหยุดเรียนสองวันด้วยกันสิบเอ็ด สิบสองนะฮะ
เพราะเกรงว่านักเรียนจะได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้นนะครับ

เป็นพื้นที่โรงเรียนในอำเภอปากพยูนกับอำเภอเมืองพัทธลุงนะครับ
วันนี้ทางพัทธลุงนะครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
บอกว่าตอนนี้ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อเร่งคลี่คลายคดี
เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลความคืบหน้าเกี่ยวกับการก่อเหตุอยู่พอสมควรนะครับ
ก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิด
แล้วไปเจอเบาะแสห้าผู้ต้องสงสัยที่วางระเบิดป่วนอยู่สิบเอ็ดจุด
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำอยู่คนหนึ่งนะฮะ
หลังจากปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด ที่ เดินเข้าไปในสวนสาธารณะ
ในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงแล้วก็มีระเบิดเกิดขึ้น
แต่ว่ายังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้ลงพื้นที่อำเภอปากพยูนที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
ไปติดตามดูความคืบหน้าการคลี่คลายเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้น
ประชุมร่วมกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะฮะไปเยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
พลเอกประวิทย์บอกว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มแนวร่วม
ที่เคยก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
ถ้าจากสามจังหวัดใต้แล้วขึ้นมาพัทธลุงเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่
แต่ คือเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มแนวร่วมคนที่ก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนใต้
แต่พลเอกประวิทย์บอกว่าสาเหตุเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องความไม่สงบในชายแดนใต้ไง
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองด้วย และไม่ใช่เรื่องการดิสเครดิตรัฐบาลด้วย
โอ้โหทีนี้ไม่รู้เรื่องอะไร ต้องรอความคืบหน้ากันต่อนะครับ
ขณะที่พลเอกวัลลบรักษณะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชบอกว่า
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนเบื้องต้นสาเหตุอาจเกิดจากการขยายพื้นที่
ก่อความไม่สงบจากชายแดนใต้
หรืออาจเกิดจากเรื่องการเมืองหรือการขัดแย้งผลประโยชน์ของกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ซึ่งที่ประชุมสมชประเมินว่าการก่อเหตุ เป็นการสร้างสถานการณ์ให้ผู้คนหวาดกลัว
เพราะว่าทั้งสิบเอ็ดจุดที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงเนี่ยไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่าเขาแฝงตัวมาในงานคอนเสิร์ต
เขาไปคอนเสิร์ตนี้แล้วคนไปเที่ยวคอนเสิร์ตนี้เกือบหมื่นคน
โอ้โหก็แฝงตัวมาในคอนเสิร์ตแล้วก็คาดว่าไปก่อเหตุสร้างสถานการณ์แบบเนี้ย
เนี่ยต้องไปหาสาเหตุให้ชัดนะ ครับ นะคะ